ไปดูคลิปนี้ฮะเป็นคนแบบไหนเนี่ย ความดันทุรันสูงแน่
คนขับรถกระบะค่ะคือปกติเวลาจะกลับรถเนี่ย
ก็ต้องกลับจุดที่เขาให้กลับถูกไหมคะ จุดกลับรถฮะ
นี่กลายเป็นว่าพยายามปีนฟุตบาทกลับรถตรงเกาะกลางคุณ

ครับ เนี่ยค่ะนะ
รถก็ติดมากนะ รถก็ติดแงกอะใช่
คือมันไม่ใช่ที่กลับรถไงคะ คือถ้าเป็นเราขับรถตามหลังเราก็
ทำอะไรอยู่เนี่ยคันนี้ทำอะไรนะ คนอื่นก็ถามว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะคะ
คลิปนี้เพจเฮียขับรถนำมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
พร้อมกับข้อความที่ฉันชอบเหลือเกินนะคะลักษณะประชดประชัน

สร้างเองก็ได้หากเราเชื่อว่ามันว่าเราทำได้

ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ที่กลับรถก็เช่นเดียวกัน

หรือว่าจะเป็นการทดสอบช่วงล่างของรถกระบะ
คือพยายามที่จะหาหาข้อมูล

คุณดูนะเห็นไหมทุกคนเอามือถือมาถ่ายคลิปกันหมดเลยค่ะ

บอกเปิดทางใหม่เปิดโลกใหม่หรือไงนะฮะ
อันนี้ที่อุดรนะคลิปก็เป็นหลักฐานแล้วล่ะนะครับ